ก่อนอื่นเลยมาอัปเดตเลยว่าใครดวงเฮงบ้างวันนี้ที่แน่ไม่ใช่เราสองคนค่ะ

นี่ในวงการบันเทิงนะคะวันนี้หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมีใครดวงดีกันบ้าง
ที่แน่เลยแชร์ทุกงวดทุกรอบพี่นี่
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองนะคะรับโชคจากรางวัลเลขหน้า
รอบนี้ได้ไปกรุบเบาสามตัวสองห้าเก้าเจ็ดใบ
ซึ่งก็รับทรัพย์ไปเบากว่า สองหมื่น บาทนะคะคุณแหม่
น่าอิจฉานะรอบนี้ได้ไปเบาเห็นแกแชร์ทุกงวดนะคะ
ในเรื่องของดวงดีดวงเฮงแล้วก็ตัวเลขต่างที่แฟนคลับก็เล่นตามบ้างไม่ตามบ้าง
ก็งวดหน้าเอาใหม่เป็นกำลังใจให้กันและกันตั้งใจทำงานด้วยนะ
แต่พี่มนต์สิทธิ์เขาบอกไว้ทุกรอบเลยนะว่าใช้สติในการซื้อด้วย